มีหลายเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นที่พัทยา
แล้วก็มีการแชร์คลิปนี้ในโลกออนไลน์นะคะ
แล้วก็ไปเหมือนกับทำให้รถเขาได้รับความเสียหายด้วย
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนแล้วก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
ก็โดนรถแท็กซี่ล้อมเอาไว้
แล้วคนขับรถแท็กซี่ก็มา
ต่อว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงหยาบคาย
มาทำให้เขาเสียรายได้แล้วก็ผิดกฎหมายด้วย
แต่อีกมุมหนึ่งคนที่เขาไปแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์เวลาเห็นคลิปนี้ค่ะบอกว่า
แจ้งตำรวจไม่ใช่มาทำร้ายกันแบบนี้ค่ะ
ก็แท็กซี่มากันเยอะเขาก็ได้แต่ถ่ายคลิปเอาไว้
มีสามคลิปนะจริงแล้วในที่เขาไปแชร์กันในโลกออนไลน์
แต่ทีนี้แท็กซี่เขาบอกว่ามันไม่ใช่แท็กซี่ทั้งหมดไง
แต่บางคนเขาก็แท็กซี่ไม่พอเขาก็เลือกโหมดที่เป็นเรียกรถส่วนตัว
เขาก็อยู่ในแอปพลิเคชันตรงนี้เขาเห็นมีผู้โดยสารเรียกเราอยู่ใกล้
แล้วก็มารับ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยรถเขาก็เสียหายด้วยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้
นะคะ หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาพัทยาใต้จังหวัดชนบุรีค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปถามคนที่ขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นน่ะนะ
แล้วก็มีกลุ่มคนขับแท็กซี่สามคันมาล้อมเลย
แล้วคนขับแท็กซี่ก็ลงมาแล้วก็ทะเลาะกันตามที่เห็นในคลิปค่ะ
แต่สุดท้ายตำรวจก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์นะคะ
แล้วก็เชิญทั้งคู่ไปสอบสวนต่อที่สพเมืองพัทยา
อันนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์

ของเราก็ไปคุยกับเพื่อนคนขับแท็กซี่นะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าคนขับแท็กซี่ที่อยู่ในคลิป
ก็เป็นเพื่อนเขานี่แหละสังกัดสหกรณ์รถส่วนบุคคล
เป็นปัญหาที่มันเรื้อรังมานานมาก
เพราะเคยทะเลาะกันมาแล้วก่อนหน้านี้
คือตัวคนขับแท็กซี่ที่เป็นเพื่อนกับแท็กซี่ที่อยู่ในคลิป
แล้วก็เนี่ยมารับส่งผู้โดยสารในพื้นที่ของแท็กซี่เขาอีก
แต่ก็ยอมรับว่าไอ้ลงไม้ลงมือกันเนี่ยมันเกินไป
แต่ที่ถึงขั้นคนขับแท็กซี่ลงไม้ลงมือ

คนขับแท็กซี่มีหลายคนมากกว่า
แต่เขาก็ยืนยันว่าเพื่อนเขาที่อยู่ในคลิป
ไม่ได้ตั้งใจจะไปรุมทำร้ายร่างกาย
รับทุกที่ไม่เลือกที่ไหนไม่สน

คนคนนี้พวกผมจะแจ้งจับอยู่ประมาณเป็นสิบรอบแล้วแหละ
มันก็น่าโมโหนะพูดถึงว่าคือว่า

ไอ้เราบอกอะไรก็โอเคครับขอโทษครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพยายามไม่รับ
ผมจะไปรับที่อื่นก็ได้อะไรประมาณนี้

บอกว่าแล้วเมื่อไหร่มึงจะอะไรนะแล้วเมื่อไหร่มึงจะเริ่มกดมิเตอร์อะไรประมาณนี้
มันมันเออมันเถียงกันแบบแบบนี้แหละ
เขาก็ทนไม่ได้

ถึงแท็กซี่จะเยอะจริงแต่เขาก็ไม่ได้ลุม

นายจำนงทองโชชัดอายุห้าสิบเอ็ดปีคนขับรถแท็กซี่
รวมถึงกลุ่มเพื่อนคนขับแท็กซี่ที่อยู่ในคลิปที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

เขาไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชร
ผู้กำกับการสพเมืองพัทยา
เพราะว่าถูกเรียกตัวให้ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
แต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ
แต่ว่าจากการสอบปากคำนายจำนงคนขับรถแท็กซี่
เขาก็ให้การว่าวันเกิดเหตุเขาเห็นรถคันนี้
เพราะเคยไปแย่งผู้โดยสารหลายครั้งแล้วเคยทะเลาะกันมาแล้วก่อนหน้านี้
เขาเคยไล่เคยเขาเคยขับรถไล่ตามไปแล้วครั้งนึง
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเขาบอกว่าวันนั้นเขาโมโห
แล้วเขาเองกับกลุ่มเพื่อนคนขับแท็กซี่ด้วยกัน
บันดาลโทษะมีปากเสียงด่าทอกัน

อันนี้คือมุมของคนขับแท็กซี่ที่เขาให้ข้อมูลนะคะ
ซึ่งอาจจะมีความผิดเกี่ยวกับการใช้รถผิดประเภท

ตำรวจก็ได้ตรวจสอบจากคลิปหลักฐานแล้วก็พยานแวดล้อมในวันเกิดเหตุ
ทำให้ทราบว่าในช่วงเวลาเกิดเหตุรถนิสสันของนายธวัชชัยนั้น

แล้วก็ไม่ได้จอดรถรอรับผู้โดยสารด้วย
ไม่ได้แย่งลูกค้าจากกลุ่มคนขับแท็กซี่ด้วย

คือความผิดมันไม่ปรากฏชัดอย่างนี้ตำรวจเขาใช้คำนี้

แต่ทางแท็กซี่ก็อาจจะเออเจออีกแล้ว

ไอ้ที่แบบมีผู้โดยสารนั่งอยู่แบบเห็นแล้วผู้โดยสารรับว่า
พันธบทเอกอภิชัยภูมิกับการสพเมืองพัทยาบอกว่า
หลังจากสอบปากคำทั้งสองฝ่ายก็สามารถตกลงเจรจากันได้นะ
กรณีที่มีการแย่งลูกค้ากันนั้นเป็นเรื่องเก่านะ
ต่างฝ่ายต่างก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
กรณีนี้ก็ถือว่าเป็นการทะเลาะวิวาสระหว่างบุคคล
เรื่องต้นได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแก่คู่กรณีทั้งสองฝ่าย
แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มกับนายจำนงในฝั่งของคนขับแท็กซี่
ข้อหาทำให้เสียทรัพย์เนื่องจากไปถีบท้ายรถของคู่กรณี
ทำให้รถเขาเสียหายแล้วเดี๋ยวจะรวบรวมสำนวนส่งฟ้องศาล
ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
เมื่อช่วงค่ำคุณจอมขวัญก็ได้คุยกับท่านภูมิกับการ
สพเมืองพัทยาด้วยนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับ

เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะคือพอไปถึงตำรวจแล้วเนี่ยสรุปแล้ว
แต่ละฝ่ายมีความผิดยังไงบ้างคะท่าน
ก็เมื่อก่อนเนี่ยก่อนจากนี้เนี่ยประมาณสักเกือบเกือบปีมาแล้วเนี่ย
ผมได้ดำเนินคดีในข้อหาสมัครใจทะเลาะวิวาส
แล้วก็ปรับคนละหนึ่งพันบาทนะครับแล้วก็ปล่อยตัวไป
แต่แต่ครั้งนี้เนี่ยเมื่อมามีอีกเนี่ยเรา
มีการประชาสัมพันธ์เรามีการประชุมชี้แจงกันมาตลอดแล้วเนี่ย
ผมก็เลยแจ้งข้อหาดำเนินคดี ทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะส่งฟ้องศาลพรุ่งนี้นะครับทั้งสองฝ่าย
ครับ อ๋อค่ะ ฟ้องศาลให้ศาลให้ศาลก็ตัดสินนะครับ
จะได้มีขั้นตอนให้เขาได้รู้จักเข็ดหลาบว่า
การทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้สมัครใจทะเลาะวิวาส
แต่ว่าต่างคนต่างก็คิดว่าตัวเองใช้ได้
ทำร้ายร่างกายโดยไม่คิดถึงข้อกฎหมายนะครับ
เพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยก็จะแจ้งข้อหาทั้งสองฝ่ายว่า
ใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้อื่นครับไม่ถึงกับเป็นเหตุ
ให้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
แต่ในส่วนของฝ่ายแท็กซี่เนี่ย
ที่เอาเท้าไปถีบท้ายรถแก๊สนะครับ
เขาบอกไหมคะว่าพี่แท็กซี่เขารู้ได้ไงว่าคันนี้แกรปอะคะ

เขารู้ได้ไงทะเลาะกันถึงทำร้ายร่างกายกันนะคะ
เขาเคยเท่าที่สอบปากคำเนี่ยเขาเคยเขาเคยมีปัญหากันมาก่อน
เขาเคยเห็นกันมาก่อนว่าอาจจะเขาแจ้งว่าเคยเห็นว่าคันนี้เนี่ย
เคยรับผู้โดยสารนะครับเขาก็ว่างั้นนะฮะ
เขาก็เลยไล่ติดตามมาแต่ก็มีปัญหากันครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่มีผู้โดยสารนะครับ
ซึ่งตัวของคู่กรณีเองเนี่ยเขาก็ยอมรับไม่มีผู้โดยสาร ในรถคันนั้นครับ
เดี๋ยวภูมิกับถ้าถ้าถ้าเอาตามนี้นะคะ
เท่ากับว่าคือถ้าทางฝั่งแท็กซี่เขาเห็นว่าเป็นคันไหน
แล้วเคยมีประวัติไม่ว่าจะจำยี่ห้อสีทะเบียนได้เนี่ย
นี่หวัดเสียวเหมือนกันนะฮะ
ในทางที่ถูกต้องแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทางแท็กซี่เนี่ย
เขามีข้อมูลอย่างนี้จริงจริงนะครับเขาสามารถที่จะแจ้งให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ออกไปเพื่อทำการตรวจจับได้นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปทำแบบนั้นซะเองเนี่ยมันก็เข้าข้อผิดกฎหมายนะ
ก็แจ้งตำรวจได้ตำรวจรับแจ้งแล้วก็จะไปพิสูจน์ทราบทันทีอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งเราได้มีการประชุมนะครับสหกรณ์ทั้งห้าสหกรณ์เนี่ย
ให้รับทราบกันหมดแล้วนะครับที่จริงเนี่ยก็คือสามารถที่จะแจ้งตำรวจได้เลย
เมื่อขับไปรับผู้โดยสารนะครับแล้วก็ครบองค์ประกอบความผิดเนี่ย
แจ้งตำรวจเราก็จะไปสกัดแล้วก็เราก็จับแล้วก็ดำเนินคดีปรับนะครับ
คือคุณจอมขวัญก็คุยกับท่านภูมิกับไว้ในรายการถามตรงเมื่อช่วงค่ำนะ
คือเรื่องนี้มันก็ทำให้เราต้องคิดเหมือนเดิมนะว่า
คือเหตุการณ์มันก็วนอยู่ลักษณะแบบนี้ใช่ไหม

แต่คำถามก็แน่นอนว่าคือหนึ่งแกรปถูกต้องตามกฎหมายไหม
อันนี้ไม่ถูกแน่นอนเพราะว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนอะไรกับกรมการขนส่งทางบกเขาไม่ได้รับรองอะไร
ทางกรมการขนส่งทางบกบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้โดยสารแล้วคุณนั่งแกรปคาร์ไป
แล้วถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
เขาไม่รับรู้ไงเพราะว่าเป็นรถที่ไม่ได้ไปจดทะเบียนไม่ได้ไปขึ้นทะเบียน

แต่ทำไมคนนิยม

ค่ะอ่าหนึ่งเรื่องความ

ไม่ต้องไปยืนโบกข้างทาง ใช่ มีรถแน่รู้ว่าจะมีหรือไม่มีอะ
ถ้าไม่มีเขาก็บอกว่าไม่มีรถในโซนของคุณไม่มีรถสอง
ค่าโดยสารมันชัดเจนเพราะว่าเขาคำนวณเรียบร้อย
ค่ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะถ้าคุณเรียกรถแบบนี้อ่า
ต้องมีค่าบริการเพิ่มเท่าไหร่ หรือแม้แต่แท็กซี่เองที่อยู่ในแอปพลิเคชันของ Grab ก็มีนะ แอปพลิเคชัน อืม
เขาก็บวกค่าโดยสารกับค่าเรียกอะไรของเขาไปตรงนี้
แต่แท็กซี่ส่วนใหญ่หลายที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยเป็นการไปแย่งผู้โดยสารเขา
มันก็มีคำถามตามมาว่าเอาแล้วทำไม เราไม่มีลักษณะแอปพลิเคชันแบบนี้
ให้คนนิยมใช้แกรปจะได้ไม่มีคนใช้ไงอืม
สำหรับแท็กซี่ปกติใช่ไหมคะ ใช่
แท็กซี่เองก็ต้องดูเรื่องการให้บริการด้วยเพราะว่าเวลาเราเล่าข่าวในลักษณะแบบนี้ทีไรเนี่ย
ก็จะมีข้อความขึ้นมาหน้าจอบ่นพี่แท็กซี่กันซะเยอะไง
เวลาพี่ไม่รับผู้โดยสารบ้างเวลาเดี๋ยวขอเงินค่าตีรถเปล่ากลับบ้าง
หรือแบบไม่ยอมกดมิเตอร์บ้างอะไรแบบนี้มันก็มีหลายปัญหา

อย่างนี้ได้ไหมหรือว่าหวังแต่ว่าเอาไม่รู้ล่ะ
แล้วแต่การบริหารจัดการไงอย่างบางประเทศเนี่ยเวลาจะเรียกแท็กซี่
คุณก็ไม่ได้สามารถมายืนโบกตามข้างทางได้นะคะ
อย่างบ้านเราบางทีก็ยืนเรียกตรงไหนก็ได้ไง
อย่างบางที่ก็ต้องแอปพลิเคชันเท่านั้นอะไรแบบนี้
บ้านเราเขาก็สร้างไว้นะผมก็เห็นนะตามป้ายรถเมย์ในกรุงเทพนะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะใช่ค่ะ